ตั้งแต่คุณวิโรธเปิดสวยรถบรรทุกนี่

ล่าสุดเขาบอกไม่ได้มีแค่รถบรรทุกรถทัวร์รถอะไรนะ
รถรับส่งนักเรียนก็มี

ก็เพื่อที่จะได้อัดนักเรียนเข้าไปเกินจำนวนบรรทุกนักเรียนได้เกิน

มีคนขับรถนักเรียนเขาแจ้งมาเลย
ว่าไม่ใช่แค่รถบรรทุกบนทางหลวงหรอกที่โดน

พวกเขาคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนก็โดนเหมือนกัน
รถที่จะได้รับอนุญาตให้รับส่งนักเรียนต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่า

ตรวจเช็คความปลอดภัยทั้งตัวคนขับและรถ
ให้ได้มาตรฐานให้นักเรียนปลอดภัย
ต้องมีถังดับเพลิงมีค้อนทุบกระจกมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ
เวลาเกิดอุบัติเหตุในรถก็จะได้สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงที
มีข้อจำกัดด้วยว่ารถนักเรียนคันนึงเนี่ย
ต้องมีนักเรียนบนรถไม่เกินกี่คนกี่คนเพื่อไม่ให้แออัดและเป็นอันตราย
แต่รถนักเรียนส่วนใหญ่เขาบอกผิดกฎหมายกันทั้งนั้นแหละ
เพราะไม่ได้ขออนุญาตถูกต้องจากกรมการขนส่งทางบก
เวลาเปิดเทอมก็จะมีคนไปเช็คแต่ละโรงเรียนว่า
โรงเรียนนี้มีรถนักเรียนกี่คัน
ใบอนุญาตมีถูกต้องหรือเปล่า
ถ้าไม่มีหรือมีไม่ครบก็จะบอกเอานะ
งั้นช่วยดูแลนายผมหน่อยละกันนะ
เดือนละสองร้อยถ้าคุณโอเคผมโอเค
เอาสติ๊กเกอร์ไปเลยนี่เป็นรูปปลาทองหรือกระต่ายขาว
แล้วก็จะมีป้ายที่เหมือนเป็นการเตือนผู้ขับรถ
สวมเข็มขัดนิรภัยห้ามดื่มแอลกอฮอล์
หรือป้ายพวกเมาไม่ขับง่วงไม่ขับโทรไม่ขับอะไรแบบนี้
ถ้ามีสติ๊กเกอร์เหล่านี้อย่างนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะ
คุณจะไม่โดนโบกแต่ถ้าไม่มีรอรับเลยนะ
กเช้าโบกเย็นโบกเช้าโบกเย็นเลย
สติ๊กเกอร์ก็เปลี่ยนกันเดือนต่อเดือนเหมือนกัน
ตามกฎหมายเนี่ยรถนักเรียนที่เป็นรถตู้
หรือเอาจริงรถตู้โดยสารสาธารณะเนี่ย
เขาไม่ให้บรรทุกคนเกินสิบสามคนอยู่แล้ว

แต่ส่วนมากยอมจ่ายค่าสวยสติ๊กเกอร์
เพื่อยัดนักเรียนเข้าไปยี่สิบคน

เอาละมุมหนึ่งมีมีเจ้าหน้าที่องค์กรไหนก็ไม่รู้อะ
ที่รับสวยสติ๊กเกอร์แบบนี้ใช่ไหม อืม

ถูกคุณก็คือพูดร่วมขบวนการไง
เอาอย่างอันนี้ตกใจเลยนะคือรถนักเรียนนะ

แล้วถึงเวลามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้ว
เด็กเจ็บเด็กตายขึ้นมาเราก็จะมานั่งคุยกันว่า
ทำไมถึงปล่อยให้ อัดเด็กเข้าไป

ไปคุยกับคุณนรานนท์ค่ะคนขับรถส่งนักเรียน
เขาก็บอกว่ารถรับส่งนักเรียนที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาเนี่ย
น่าจะมีอยู่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยคัน
ทั้งหมดเป็นรถตู้มีการวางมาตรการป้องกันเหตุฉุกเฉินครบถ้วน
มีลายกลุ่มประสานงานกับตำรวจจราจรสพเมือง
รายงานการจราจรให้คนขับรถตู้ถ่ายรูปแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง
รับส่งนักเรียนเสร็จป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถ

พี่เคยได้ยินเรื่องสวยสติ๊กเกอร์รถโรงเรียนบ้างไหม เขาตอบว่ายังไงไปฟังค่ะ อ่ามีไหม นะที่ผมรู้มาไม่มี

ครับ มีมีแต่ว่าคือขอร้องขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ว่ายังไงเด็กจะปลอดภัยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ คือมาตรการของ เจ้าหน้าที่เขา ครับ
ไม่มีครับยืนยันได้ครับ ไม่มีครับยืนยันได้บอกไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่องการออกใบอนุญาตรถรับส่งนักเรียนนะคะ
ทุกโรงเรียนเขาจะต้องมีการออกใบอนุญาตให้กับรถโรงเรียน

มีการจัดอบรมระเบียบมาตรการต่างแต่ละโรงเรียนอย่างเข้มงวด
เราบอกงั้นขอดูอีกจังหวัดนึงแล้วกัน

ไม่เคยได้ยินนะไอ้สวยสติ๊กเกอร์รถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ย
แต่ถ้าสวยรถบรรทุกสวยรถทัวร์เนี่ยเคยได้ยิน

แต่ว่าของผมเนี่ยก็ทำทุกอย่างตามกฎหมาย
แจ้งทางขนส่งด้วยว่าอาจจะมีการแปลงสภาพรถบ้างอะไรบ้าง
ขนส่งเขาก็เข้าใจแล้วก็มีการผ่อนปลนให้
เมื่อกี้นี้มีทั้งถังดับเพลิงแล้วก็มีค้อนทุบกระจก
เผื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินด้วยนะคะ
ไหนก็ไหนพูดเรื่องสวยแล้ว
ตามไปดูสวยรถบรรทุกอีกสักหน่อยละกัน
ที่ราชบุรีเราไปไล่ตรวจสอบรถบรรทุกกับรถพ่วงนะคะ
ว่าจะมีการติดสติ๊กเกอร์รูปการ์ตูนรูปสัญลักษณ์ต่าง
ที่หน้ารถไหมเจอนะพี่อุ๋ย
หรือฮะ เจอค่ะแต่เจอเป็นบางคันนะคะ แต่เจอเป็นสติ๊กเกอร์อื่น
ซึ่งเขาบอกเป็นสติ๊กเกอร์ทั่วไป เวลาถูกจับผมก็จ่ายนี่แหละ
ใครจะมาจ่ายให้ไม่เคยโดนงดโดนเว้นอะไรสักอย่างเลย
ถามตรงๆเลย เรามีสติกเกอร์ไหมรถเนี่ย เราเราเคยมีไหม ไม่มีอะ
ไม่เคยใช้ แล้วอย่างเงี้ยเราเราวิ่งไปเราเคยโดนตำรวจเรียกไหม
ก็โดนตรวจก็เราผิดถ้าไม่คุมผ้าก็โดนจับอย่างนี้ครับ

แบบนี้ แบบนี้ก็ มันเย็นก็แล้วแต่ต้องดูเอา แล้วแต่
ทางสภาและผู้ประกอบการอุตสาหกรรมทั่วประเทศเนี่ยนะ
ไม่เห็นด้วยเลยเรื่องการเก็บสวยทางหลวงแบบนี้

และสามผู้ประกอบการที่เขาทำถูกกฎหมาย
ก็ถูกเอาเปรียบจากผู้ประกอบการที่กระทำผิดกฎหมายนะสิ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดใหม่ช่วยแก้ปัญหานี้ให้ที
เอาปราบปรามสวยสติ๊กเกอร์ให้มันหมดไปจากประเทศได้ยิ่งดี

พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
เซ็นเอกสารออกมาสองแผ่นนี่

แผ่นแรกว่าด้วยการให้พลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงไปประจำศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการสอบสวนกลาง
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิม
อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะย้ายมาช่วยราชการเหรอคะ

แผ่นที่สองให้พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้บังคับการป้องกันปรับปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
รักษาราชการแทนตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจทางหลวงแทน

แล้วยังมีคำสั่งแต่งตั้งพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วย
ก็คือทางสอบสวนกลางจะเป็นคนตรวจสอบประเด็นนี้เอง
ไม่ได้ให้ทางตำรวจทางหลวงเป็นคนตรวจสอบ
คือตำรวจทางหลวงนี่ขึ้นอยู่กับสอบสวนกลางอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วให้รอง ว่าตำรวจทางหลวงหน่วยงานในสังกัดของท่านเนี่ย มีหรือเปล่า
ไปออกสวยสติ๊กเกอร์จริงหรือเปล่า
โดยย้ายผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยออกจากตำแหน่งเดิมไปก่อน

เอามีรายงานว่าวันนี้พลตำรวจตรีเอกราชก็เข้าพบพลตำรวจโทจิรภพ
เพื่อชี้แจงกรณีสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุกแล้ว

และเป็นคนขอเองค่ะ
เป็นคนขอให้พลตำรวจโทจิรพบออกคำสั่งย้ายเขาให้ขาดจากตำแหน่งเดิมมา
ปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก่อนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็เปิดทางให้มีการตรวจสอบอย่างโปร่งใส
ไม่ได้ถูกย้ายเองแต่ขอให้ย้ายตัวเองออกมาก่อน

จะได้ไม่ถูกข้อคอรหาระหว่างที่มีการตรวจสอบเรื่องนี้